มาดูเรื่องเรื่องเพื่อนทะเลาะกันให้ยืมมือถือคือผู้ชายคนหนึ่งค่ะให้เพื่อนยืมมือถือแล้วพอเพื่อนเอาไปใช้เนี่ยเอาไปทำพังแล้วพอเอามาคืนก็บอกเอ้าคืนมาทำไมสภาพมันไม่เหมือนเดิมอะทำไมมันพังแล้วอะก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะตกลงกันไม่ได้ค่ะสุดท้ายคว้ามีดมาแทงกันเลยนะคะเจ้าของมือถือได้รับบาดเจ็บค่ะ นายทรงพลรุจิชัยอายุสามสิบสามปีนะคะถูกตำรวจภูธรคลองหลวงปทุมธานีตามจับกุมตัวได้พร้อมของกลางอาวุธมีดหนึ่งเล่มเอาตัวมา
สอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักค่ะตำรวจเปิดเผยว่านายทรงพลใช้มีดไปทำร้ายร่างกายนายรุ่งโรจน์โคตะลีอายุสามสิบหกปีฟันเข้าที่หัวฟันเข้าที่แขนซ้ายทีมกู้ภัยเร่งนำตัวนายรุ่งเรืองส่งโรงพยาบาลจากนั้นนายทรงพลค่ะหลังจากก่อเหตุฟันเพื่อนแล้วเนี่ยนะหลบหนีไปอยู่บ้านพักแล้วตำรวจก็ไปตามจับ
ด้วยความโมโหค่ะเดินกลับเข้าไปในบ้านไปหยิบมีด
มาแทงคืนมาฟันคืนจนเจ้าของมือถือได้รับบาดเจ็บ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็ให้การสอดคล้องแล้วก็ย้ำว่า
มือแทงคว่างโทรศัพท์มือถือของเขาพังเสียหายจริง
ก็เลยทะเลาะกันจากนั้นนะคะนายทรงพล
ผู้ต้องหาก็หยิบมีดออกมาฟันที่หัวเขาแต่เขาใช้แขนซ้ายรับ
จึงถูกมีดฟันทั้งที่หัวและที่แขนเย็บไปแปดเข็มค่ะ
ตำรวจนำตัวนายทรงพลมือแทงส่งดำเนินคดีต่อไปค่ะ